เอามาดูข่าวนี้หน่อยครับคุณผู้ชมโหดกว่านี้มีอีกไหม
แต่ย้ำแบบนี้เราต้องฟังความสองด้าน
ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่ารู้จักผู้ชายคนหนึ่งผ่านทางเฟซบุ๊คปีที่แล้ว
ตกลงโปรงใจเป็นแฟนกันล่าสุดเธอท้องสามเดือน
แต่ว่าระหว่างการตั้งท้องสามเดือนโดนแฟนซ้อมถึงสิบเจ็ดครั้ง
หวังจะให้แท้งก็เลยออกมาร้องแบบนี้ว่าไม่ไหวแล้ว
ฝ่ายผู้ชายนี่ทำแบบนี้มันไม่ไหวเหลือเกิน
ก็ออกมาร้องทางด้านของมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ตอนนี้ตั้งคันอยู่สามเดือนนะฮะนี่มาร้องกับมูลนิธิปวีนาให้ช่วยเหลือ
พอไม่พอใจก็จะตบจะตีอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
หน้าตาปูดบวมกันไป อันนั้นครั้งแรก
หลังจากนั้นในห่วงของวันที่สิบสี่มกราคมถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ของปีนี้
เป็นการทำร้ายครั้งที่สอง สาม สี่ ห้าถึงเก้าต่อเนื่องกันไป
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในคอนโดแถวพัทยาใต้ชนบุรี
มีทั้งต่อยทั้งตบมีครั้งหนึ่งนะสลบไปเลย
ปีสี่เดือนโดยโทษจำคุกรอลงอาญาสองปีแล้วก็ให้ติดกำไรอีเอ็ม
สัญญาว่าจะไม่ทำอีกนะแล้วก็มีการไหว้ขอขมาพ่อด้วย
เพื่อให้ถอดกำไรอีเอ็มออกก่อนกำหนด
ให้ไปถอนแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายด้วย
นิสัยเดิมกลับมาไงก็ทุบตีแล้วขอเงินอีกอะไรแบบนี้นะช่วง
เดือนพฤษภาคมถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเอบอกว่าถูกบีทำ
ร่างกายรวมแล้วเนี่ยประมาณสิบเจ็ดครั้งคมคู่คมคู่ให้อะไรให้
ไปเจอกันเพื่อไปมีอะไรกันนะฮะจนกระทั่งสิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
เนี่ย เอมรู้ว่าบีท้องโอ้โหแล้วเหมือนแบบ ต้องการจะให้เลิก
กันอะเพราะว่าแบบไม่ไหวอะนะฮะบีเขาสืบจนรู้สุดท้ายตาม
ทำร้ายร่างกายข่มขู่ถึงพ่อถึงแม่เธอเลยนะฮะล่าสุดยี่สิบสามพฤศจิกายน
ที่ผ่านมาบีตามมาทำร้ายอีกมาเตะตามลำตัวมาต่อยหน้าจนแบบ
โหนกแก้มแตกเลยฟันก็หักกันไปหูฉีกเย็บสามเข็มสุดท้ายไม่ไหว

ตั้งแต่ตอนที่หนูโดนทำร้ายร่างกายมาสองวันก่อน
หนูประสงค์มาหาตำรวจก่อนใช่ไหมคะ
หนูก็รีบไปโรงพยาบาลแล้วหนูสิ่งแรกที่หนูถามโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอว่า
ช่วยดูอันตราซาวน์ให้ลูกหนูก่อนได้ไหมว่าปลอดภัยดีป่ะ

เลยนะคะเพราะว่าคือหนูไม่เคยเจออะไรนะหนูยอมเจ็บตัวนะแต่ถ้าแบบลูกหนูต้องเป็นอะไรนะหนูไม่โอเคเลยนะคะ
แล้วก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อเดินหน้าทางคดีเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายนะคุณผู้ชม
นะแต่ว่าต้องรอเรื่องของตำรวจเขาสอบสวนกันต่อแต่มันมีข้อมูลฝั่งผู้ชายเหมือนกัน

ฝ่ายชายบอกว่าฝ่ายผู้หญิงนี่แหละเอาเงินเข้าไปห้าแสนบาท
บอกว่าจะไปลงทุนลงทุนหุ้นในต่างประเทศ
พอมาทวงเงินก็ไม่ให้ไม่ได้

แล้วโดนผู้ชายหมายถึงผู้ชายโดนหลอกประมาณสักเจ็ดแปดคน

แต่ความจริงเป็นยังไงต้องรอให้ตำรวจเขาสืบสวนต่อ
ใช่เพราะว่าฝั่งผู้หญิงพูดมาแบบนี้
ผู้ชายหงายการ์ดแบบนี้มาสุดท้ายตำรวจต้องดำเนิน
ตรงกันไงนะครับ